ไปดูเหตุนี้เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกไฟดูดเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านนะครับ
ปรากฏว่าเธอเลี้ยงหมาไว้สิบตัว
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพราะว่าจะไปตรวจเรื่องของสภาพศพเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าหมาทั้งสิบตัวไม่ยอมออกห่างศพของเจ้านายเลย

ไม่ยอมออกห่างศพเจ้านายเลยนะครับเพราะว่าสุนัขเนี่ยเฝ้าอยู่อย่างนั้นแหละครับ
ตำรวจก็ทำงานค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าสุนัขเนี่ยห่วงเจ้านายนะฮะ
ตำรวจสนตลาดพลูพร้อมด้วยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราชและเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้าตรวจสอบเหตุผู้เสียชีวิตจากไฟฟ้าดูดในตึกแถวสองชั้นในซอยเทิดไทย ยี่สิบเอ็ด
หลังวัดโพธินิมิตรเขตธนบุรีนะครับ
ก็พบศพของนางสาวกระหนกทรเพิ่มภูมิสิริกุลอายุ ห้าสิบแปด ปี
นอนเสียชีวิตอยู่ที่เก้าอี้ภายในบ้าน
มีสุนัขพันธ์ไทยเกือบสิบตัวล้อมหน้าล้อมหลังอยู่
ส่งเสียงเห่าไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจศพนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงขอให้เพื่อนบ้านช่วยกันกันสุนัขออกจากร่างของผู้ตาย
เพื่อให้แพทย์สามารถชนะสูตรศพได้
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่านางสาวกระหนกทรเป็นสาวโสด
มีอาชีพขายหมูอยู่ในตลาดใต้สะพานตลาดพลู
ได้เช่าตึกแถวห้องนี้อยู่กับสุนัขนับสิบตัวมานานหลายปีแล้วครับ
ทุกเย็นนางสาวกระหนกทรจะออกไปขายหมูในเวลาไม่เกินห้าโมงเย็น
แต่เมื่อเย็นที่ผ่านมาเพื่อนบ้านไม่เห็นนางสาวกระหนกทรออกมาจากบ้าน
เพื่อจะไปค้าขายเหมือนเช่นที่เคยผ่านมาเลยนะครับ

เห็นนางสาวกระหนกทรล้มฟุบอยู่ใกล้ปลั๊กไฟ

เพื่อนบ้านจึงปีนเข้าไปสับสะพานไฟลง
และนำร่างของนางสาวกระหนกทรมาวางบนเก้าอี้
ก่อนจะแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบครับ
ตำรวจก็ได้ประสานกองพิสูจน์หลักฐานตรวจสอบที่เกิดเหตุ
โดยเพื่อนบ้านแจ้งว่าบ้านของผู้ตายมีปัญหาเรื่องของไฟ
มันติดดับแล้วก็ไฟช็อตอยู่บ่อยครั้ง
แล้วก็จะนำผลชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะครับ